เวลาเราจะข้ามถนนโดยเฉพาะถ้าข้ามตรงที่ไม่ใช่ทางม้าลายเนี่ย
ต้องระวังรถอย่างยิ่งเลยนะคุณขวัญคุณน้ำแข็ง
แล้วเวลาข้ามไปปุ๊บเนี่ยสมมุติกำลังจะพ้นไหมนะ
อย่าเลยนะอย่าลังเลเอออะเอออะแบบนี้

ผู้หญิงคันนี้ไม่แน่ใจตกใจอะไร
กำลังจะข้ามไปอยู่แล้วแล้วเธอหันหลังกลับครับ
ใครจะไปนึกว่าเธอหันหลังกลับล่ะ
เมื่อสักครู่ข้ามไปได้ประมาณสัก

ว่าง ว่าง ข้าม ไป ดิฉันเห็น เห็นเหมือนเธอ หันไปมอง ซ้าย

กลับมาอีกที มอเตอร์ไซค์มา ทางตรงครับ โอ้โฮ
เขาก็ไม่นึกว่าผู้หญิงเขาจะวกกลับมาครับ
ตรงนี้เป็นช่วงทางออกจากโรงพยาบาลพานทอง

ที่อำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี

รถก็ขับผ่านไปผ่านมาเยอะทีเดียวครับ
ห่างจากตรงนี้ไปสักห้าสิบเมตร

ชาวบ้านแถวนั้นก็บอกตรงนี้อุบัติเหตุบ่อย
ก็ต้องฝากระวังทั้งคนข้าม

ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะข้ามถนนจู่ไม่รู้เธอเป็น
กลับมาก็เลยโดนมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งมาทางตรง
ชนเข้าไปเคราะห์ดีนะเธอไม่เป็นอะไรมาก

แต่ก็ไม่ได้มีการดำเนินคดีแต่อย่างใด
ครับ ข้ามไปแล้วเขาชะงักกลับมายังไง ข้ามไปครึ่งทางแล้ว เขาเห็น อะไรไม่รู้อย่างเงี้ยแต่เขามองไปซ้ายมือ ชะงักกลับ คล้ายจะวิ่งจะเดินจะวิ่งอะไรเงี้ย
มอไซค์ออกจากทางไหนอะครับ มอไซค์มา
เฉียวแล้ว คนเจ็บเจ็บเยอะไหม

ย้ำกันอีกทีถ้ามีทางม้าลายอยู่ใกล้
ล้เนี่ยเสียเวลาเดินไปอีกสักนิดหนึ่งนะคุณผู้ชม

แต่ถ้าจะเปลี่ยนใจแล้ววกกลับมาอย่า ลืมมองทางที่รถจะสวนมาด้วยนะครับ อ้อ ค่ะ